คลัสเตอร์ต่างหรือว่ากลุ่มต่างที่น้องก๊อฟกับน้องปุ้ยได้นำเรียนคุณผู้ชมไปนะครับ
ตอนนี้ทำให้สงกรานนี้พื้นที่ของท่านจะเป็นสีอะไร
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาเสนอปรับสีพื้นที่ใหม่
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ
คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่า
บังคับใช้และควบคุมความเสี่ยงของการแพร่ระบาด
เบื้องต้นจะบังคับใช้สองสัปดาห์แบ่งพื้นที่ดังนี้
พื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงห้าจังหวัดครับ
กรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการและนครปฐม
ร้านอาหารผับบาคาราโอเกะเปิดได้ไม่เกินสามทุ่มครับ
นั่งกินที่ร้านได้แต่ ดื่มเหล้าไม่ได้
เนื่องจากมีความเสี่ยงนะครับอยู่ที่สถานบันเทิงแล้วก็การดื่มสุรา
ส่วนศูนย์การค้าเปิดได้ตามปกติครับ
สถานศึกษาให้เรียนแบบผสมผสานบางที่ปิดแล้วก็โชคดีไป
สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสอะไรแบบนี้เปิดได้นะครับแต่ว่าจำกัดผู้ใช้บริการ
ส่วนพื้นที่ควบคุมสีส้มล่ะเก้าจังหวัดได้แก่
สมุทรสาครสมุทรสงครามชุมพรตากราชบุรีชนบุรีสุพรรณบุรีนราธิวาสกาญจนบุรี
สถานบันเทิงผับบาร์เปิดได้ถึงห้าทุ่มรับประทานอาหารดื่มสุราดนตรีสดเล่นได้
แต่ไม่ให้เต้นนะส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดสีเหลืองสิบจังหวัดนะคุณผู้ชม
ร้านอาหารและสถานบันเทิงเปิดบริการได้ดื่มสุราในร้านได้ไม่เกินเที่ยงคืน
ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังหรือสีเขียวมี ห้าสิบสาม จังหวัด สถานประกอบการสามารถเปิดได้ตามกฎหมาย
ขณะที่กรุงเทพมหานครนะครับมีมติปิดสถานบันเทิงในพื้นที่สามเขตหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแห่ง
เขตคลองเตย เจ็ดสิบห้า แห่งครับ เขตวัฒนา แปดสิบเอ็ด แห่ง และเขตบางแค สี่สิบ แห่ง
เพื่อควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบเก้า เมษายน อวสานสงกรานต์
สำหรับพื้นที่อื่นนะครับหากพบการติดเชื้อก็จะสั่งปิดเป็นรายไป
และหลังจากนี้จะ ติดตามสถานการณ์อีกครั้งเพื่อพิจารณาต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวไปตะเวนดูสิไปทองหล่อไปเอกมัยหน่อยซิเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
หลังจากการประกาศของกรุงเทพมหานครครับ คือยังไม่เข้าหกเมษาตามที่ประกาศ
แต่ปรากฏว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เงียบกริ๊บนะฮะ เงียบเลย
บางร้านเนี่ยเขาบอกว่าแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับคุณผู้ชมครับคนละเรื่องนะฮะ
ส่วนผู้ประกอบการสถานบันเทิงที่อยู่นอกเขตคำสั่งปิดชั่วคราวไปดูที่คันนายาว
คันยาวก็บอกว่ากังวลนะเพราะทุกทีแหละคุณนักข่าวเวลาเขามีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดออกมา
ไม่ว่าจุดไหนก็ตามเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะลามมาลามมาลามมาทุกพื้นที่นะครับ
ก็พอปิดสถานบันเทิงเมื่อไหร่แล้วก็นะครับหรือว่ามีมาตรการเมื่อไหร่แล้วก็
นักเที่ยวเขาก็ไม่มาเที่ยวกันล่ะครับคราวนี้นะครับก็ไม่มาเที่ยวเหมือนเดิมก็
สงกรานนี้ก็ลองดูว่า จะต้องทำตัวอย่างไรนะครับลองฟังสบคใหญ่อีกทีหนึ่ง
แต่ที่แน่เนี่ย ความหวังมันมันลดลงแล้วล่ะ ความที่จะฟื้นฟื้นความสนุกมันลดลงแล้วล่ะ ค่ะ
แล้วก็กาดอย่าตกนะครับ วัคซีนเริ่มฉีดแล้วนะครับ แต่ฉีดได้ในน้อยมากนะฮะ
ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรของประเทศไทยทั้งหมด ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่เราก็เห็นแหละคนไปเที่ยวหลายคนก็ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วคนก็เยอะแล้วก็โพสต์ลงโซเชียล
เราก็เห็นแล้วก็เป็นห่วงสุดท้ายมันก็กลับมาจริง
เพราะฉะนั้นรอฟังนะคะสบคชุดใหญ่พรุ่งนี้ว่าเขาจะว่าอย่างไร
ด้วยกับมาตรการที่สบคชุดเล็กเสนอ

ใช่นะคะเอาล่ะแต่ว่าวิธีการรับมือเนี่ยก็จะคล้ายกับครั้งก่อน

เพราะว่าพื้นที่อื่นที่เขาไม่ได้ระบาด
ก็จะได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะคะ